พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคืออย่างนี้ค่ะ
พี่สาวมาร้องสื่อมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าอยากให้สื่อมวลชนช่วยหน่อย
เพราะกลัวว่าเรื่องจะเงียบหายไปแล้วก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาบอกว่าน้องชายของเขาถูกขาใหญ่เมืองระยองรุมทำร้ายเจ็ดต่อหนึ่ง
กล้องวงจรปิดหน้าผับจับภาพได้เป็นคลิปนี้ค่ะ

คุณผู้ชมที่เราได้เห็นพร้อมกันเนี่ยคือเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองระยองนะคะ
บันทึกภาพได้หมดเลยเป็นกลุ่มชายชะกันค่ะ
ล็อกคอผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยออกไปบริเวณลานจอดรถ
โดยมีกลุ่มกาดของทางร้านเดินตามไปด้วย
แต่เธอกล่าวอ้างบอกว่าไม่มีการห้ามปลามหรือว่าช่วยเหลือใดนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตดีนะคะว่าจะมีผู้หญิงเนี่ย ใส่ชุดสีส้มผสมโรงด้วยค่ะ
ตบตบตบหน้าผู้ชายเสื้อขาวแถมจิกผมเหวี่ยงลงพื้น
จนกระทั่งอีกฝ่ายเนี่ยไร้ทางต่อสู้แล้วนะคะ
ขณะนั้นเพื่อนของ ฝ่ายเสื้อขาวเนี่ยพยายามเข้าไปห้าม
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอมรามือค่ะ
ก่อนที่จะรุมทำร้ายร่างกายจนกระทั่ง คือลงไปกองกับพื้นนะคะ ครับ
แล้วกระทืบซ้ำที่ใบหน้าสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องนำเสนอข่าวค่ะ
เพราะพี่สาวบอกว่าไม่สบายใจพี่สาวก็คือคุณจุรีพรประจงบัว
บอกว่าไม่สบายใจนำคลิปนี้มาร้องสื่อบอกว่าน้องชายของเธอชื่อว่านายอภิเชษลัดดีอายุยี่สิบสามปีล่าสุดค่ะ
ตอนนี้อาการเนี่ยยังคงรอดูอาการที่โรงพยาบาลระยองนะคะ
เนื่องจากว่ามีอาการปวดศีรษะใบหน้าบวม แพทย์ระบุบอกว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรงมีเลือดข้างในช่องสมอง
ตอนนี้ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
พี่สาวก็คือคุณจิรีพรเล่าบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นตีสามครึ่งของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
น้องชายซึ่งเป็นสาวประเภทสองอันนี้พี่สาวบอกนะคะไปเที่ยวผับกับเพื่อนรวมสี่คน
ขณะไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนผู้หญิงซึ่งในผับเนี่ยมันเป็นห้องน้ำรวม
หลังทำธุระเสร็จก็เข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนยังอยู่ในห้องน้ำ
น้องชายก็เลยเคาะประตูเรียกปรากฏว่าผู้หญิงชุดส้มที่อยู่ในคลิปด้วยเนี่ยนะเห็นไหม
ผู้หญิงชุดส้มเนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วก็ปรีเข้ามาตบหน้าน้องชายเลยนะคะ
สุดท้ายก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นก่อนที่พักพวกของฝ่ายหญิงชุดส้มเนี่ย
มีทั้งหมดหกคนชายห้าหญิงหนึ่งไปช่วยกันล็อกคอน้องชายของตัวเองเนี่ย
แล้วก็ลากมาที่บริเวณลานจอดรถ แล้วรุมทำร้ายร่างกายด้วยการชกต่อย
จนกระทั่งน้องชายเนี่ยหมดสติค่ะหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ตนเองไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองระยองแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยคุณมีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาข่มขู่ค่ะ
ท้าทายบอกไปแจ้งความเลยไม่กลัวเพราะว่าเส้นใหญ่
คุณจุริพรเธอเกรงว่าเธอจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหนึ่งล่ะ
สองกลัวจะไม่ปลอดภัยสองแหละ
แล้วที่สำคัญกลัวว่าเรื่องมันจะเงียบหายไปนะคะ
ก็เลยมาร้องสื่อมวลชน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ